มาดูเรื่องราวระหว่างประชาชนตาดำกับตำรวจกันซะหน่อยนะฮะ
ตำรวจจราจรค่ะไปยืนเถียงกับผู้ชายคนนี้
ซึ่งเขาอยู่ในรถกระบะคันหนึ่ง

แล้วประเด็นคือรู้ภาษากฎหมายใช่ไหมงั้นเขาถามเลยแล้วกัน
กฎหมายข้อไหนอะข้อไหน
ดีเดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะ ครับตรงไหนอะพี่กฎหมายกฎหมายข้อไหนพี่ โอ้ยกฎหมายข้อไหน พี่ตำรวจช่วยบอกผม
การจอดรถนะครับคุณเดินรถทางซ้ายคุณต้องจอดรถฝั่งซ้าย
แล้วแล้วผมจอดฝั่งถนนตรงไหนครับ

แต่ว่าคุณหัวตรงไหนก็ได้ไหมครับ

คุณเดินรถไม่ชิด อธิบายให้ผมฟังหน่อย เอาเลยครับ

แต่ก็ยังฝืนต่อเถียงตำรวจนะครับ

โอเคนะยายลงให้ความเสียหายนะ

มีตังค์ด้วยจอดรถอย่างนี้เขาบอกจอดที่ไหนก็ได้นะครับ
จอดย้อนทางนะครับซึ่งว่า นะครับ
ปกติแล้วเขาต้องจอดรถด้านซ้ายนะครับ
แต่เขาจอดรถด้านขวาย้อนทาง

โอเคจะเป็นยังไงครับ

ผ่านไลน์ผ่านเฟสผ่านยูทูปมานะฮะ
คือเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้จอดกลางถนนไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไปขวางใคร ใช่ใช่ แล้วมันมันผิดกฎหมายยังไง
กฎหมายข้อไหนฮะคุณตำรวจชี้แจงหน่อย
นี่แหละค่ะคือตำรวจก็พยายามชี้แจง
พยายามอธิบายว่าคุณจอดรถหัวรถคุณ

ซึ่งมันไม่ได้เป็นทิศทางที่ถูกต้อง

สองประเด็นฮะ หันหัวรถผิดทาง ประเด็นที่สำคัญที่เป็นข้อกฎหมายเลย ค่ะ ค่ะ
ก็คือคุณจอดไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
เพราะถ้าดูนะคุณเป็นคนขับนะแล้วคุณจอดแบบนี้
คือมันชิดขอบทางด้านขวา ขวาของคนขับไง

จริงแล้วคุณต้องจอดชิดขอบทางด้านซ้ายเพราะคุณหันหัวรถไปทางนั้นแล้วดูรถคันอื่นที่อยู่ด้านหน้า
เขาก็จอดชิดด้านซ้ายเหมือนกัน เขาหันถูกทางแต่ผมเคยมีประสบการณ์นะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคุณผู้ชม
ผมนะเห็นฝั่งตรงข้ามมีที่จอดแบบนี้แหละ
ผมก็เลยถ้าไปกลับรถนะเดี๋ยวถูกแย่งที่จอดแน่
พลวดเลยพลวดหันหัวไปจอดแบบนี้เลย
ตำรวจมาปั๊บอ๋อครับขอโทษครับ

บางทีคนไม่รู้นะ แต่ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะคือมันผิดละค่ะคือใครที่เห็นคลิปนี้ก็บอกว่าตำรวจนี่ดูใจเย็นมากนะ
คือพยายามจะอธิบายแม้ว่าเขาจะบอกว่าคนพี่คุณพี่คนขับกระบะเสื้อน้ำเงินเนี่ยพูดยอกย้อนเถียงตลอด
แม้กระทั่งยังมีข้อความว่าไม่กลัวด้วยว่ามีเงินจ่าย อันนี้ก็พูดเหมือนกัน
ทีนี้แน่นอนว่าทีมข่าวของเราเลยอยากเจอตุนตำรวจท่านนี้
ก็เลยไปพบกับร้อยตำรวจตรีวิเชียนมณีวิหกรองสารวัตรจราจรสภเมืองราชบุรีนะคะ
ไปจุดเกิดเหตุเช้าวันนี้เลย ใช่ค่ะ
ก็จอดผิดกฎนะ คุณแล้วก็ยังมีรถเนี่ยจอดอยู่เต็มไปหมดเลย
บริเวณนั้นแม้จะเป็นจุดที่ห้ามจอดด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ค่ะจอดกันตรงนี้ค่ะ
คือท่านร้อยตำรวจตรีวิเชียนเนี่ยก็เล่าแบบนี้ว่า
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้น สิบสาม มิถุนายน

ฝั่งตรงนั้นมันเป็นฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลราชบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่เองก็ปฏิบัติอำนวยความสะดวกทางถนน
เพราะมันเป็นช่วงเวลาเร่งด่วน

ชิดขอบทางด้านซ้ายหันหัวรถไปผิดทาง

พยายามเข้าไปอธิบายไปตักเตือน
แต่คนขับเขาไม่ยอมฟังโวยวายเถียงกลับ
แล้วก็เอามือถือขึ้นมาถ่ายวีดีโอเอาไว้ตลอดเวลาด้วย

ก็ทำตามหน้าที่ออกใบสั่งไป
ในข้อหาผิดกฎหมายพรบจราจร
ไม่จอดชิดหรือขนานทางซ้ายนี่คือข้อหานะ
และจอดรถไม่หันหัวรถไปทางเดียวกับทางเดินรถ
คุณผู้ชมนี่คือข้อกฎหมายพรบจราจรนะคะ
และอยากให้ประชาชนเข้าใจก่อนว่า
ถนนเส้นนี้มันห้ามจอดโดยเฉพาะเวลาเร่งด่วน
เร่งด่วนตอนไหนเจ็ดโมงถึงแปดโมงครึ่งค่ะ
และสามโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง
แล้วจุดนั้นจะเป็นหน่วยที่ตั้งของหน่วยงานราชการหลายแห่ง
อย่างเช่นโรงพยาบาลโรงเรียน

เขาก็ต้องมาใช้บริการโรงพยาบาลกันนะคะ
โดยเฉพาะโรงพยาบาลราชบุรีที่อยู่ตรงนั้นนะคะ

อยากให้เข้าใจและเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ไปเจอรถที่เขาจอดฝ่าฝืนสัญญาณเป็นทางหรือจอดรถไม่ชิดกับทางด้านซ้าย
เราไปจอดรถย้อนทางหรือไม่ชิดกับทางด้านซ้ายเนี่ยเวลาการที่เราจะนำรถออกนะครับรถที่สวนมานะของ
ทางเดินรถมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แล้วส่วนรถที่มาด้านหลังเขาก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับ
เพราะว่ามันเป็นการจอดที่อันตรายผมก็เลยต้องเขียน

ก็บันทึกภาพผมนะครับผมก็บอกว่า อย่าบันทึกภาพผมเนี่ย
เป็นไรนะครับแต่อย่าทำให้ เกิดความเสีย
นี่แหละฮะคือสารวัตรท่านนี้นะบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าตำรวจไม่ได้คิดจะจ้องเล่นงานประชาชน
ในการออกใบสั่งผมขอชี้แจงแบบนี้เลย
ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย
พวกผมก็ไม่ออกใบสั่งไม่ตักเตือนคุณหรอก
ขอให้เข้าใจเห็นใจตำรวจบ้างนะครับ

พรบจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราห้าสิบสี่วรรคสอง
บรรยัติไว้เรื่องของการจอดรถริมทางฝั่งซ้าย

เท่ากับว่าประตูฝั่งผู้โดยสารของคุณ

ไม่ใช่ประตูฝั่งคนขับชิดขอบทาง
แล้วคุณก็จะลงมาก็อาจต้องระวังรถพอลงมา
ใช่นะฮะจอดให้ถูกนี่เป็นข้อกฎหมายนะครับ
ใช่ค่ะแน่นอนแหละเมื่อเกิดการฝ่าฝืนแบบนี้
อย่างที่บอกนอกจากตักเตือนก็ต้องเขียนใบสั่งกันไปนะคะ

แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
พอไปดูเนี่ยตรงถนนเส้นนี้คุณผู้ชมยังสังเกตใช่ไหม
ว่ามีรถจอดกันอยู่เต็มเลย
แล้วช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาห้ามจอดด้วยนะคะ

ว่าช่วงเวลาเร่งด่วนเจ็ดโมงถึงแปดโมงครึ่งจอดไม่ได้
บ่ายสามโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งเนี่ยจอดไม่ได้

ผิดกฎอะเอา ง่ายๆ ใช่จอดกันเต็มไปหมดเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าตรงบริเวณนั้นจริงๆก็มีกล้องวงจรปิดนะ จอดกันเยอะ จอดกันเยอะ
มีรปภดูแลอยู่ด้วย แล้วเขาก็มีที่จอดรถเอาไว้ให้ ถามว่าที่จอด

หรือว่าเดินไปโรงเรียนหรือเดินไปติดต่อหน่วยงานราชการรอบๆได้หมดนะฮะ ใช่ค่ะ คือก็เลยอยากจะอยากให้ทั้งประชาชนที่อยู่บริเวณโดย รอบหรือคนที่มาจอดรถตรงนี้ให้เข้าใจว่าจุดที่จอดไม่ได้ก็จอดไม่ได้ ให้มาจอดบริเวณนี้แทนก็เป็นจุดอำนวยความสะดวกให้นะคะอืม ครับ แต่ชาวบ้านสะท้อนมาแบบนี้ฮะยังมี คนที่มักง่ายชาวบ้านใช้แบบนี้
จริงมาจอดรถแบบนี้เกิดข้อพิพาทกันบ่อยครั้งนะฮะ
เกิดข้อพิพาทบ่อยครั้งมาจอดกันจนชินแล้วเนี่ยคนจะชินเข้าใจผิดคิดว่ามันจอด คิดว่าจอดได้
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามา แก้ไข ปัญหาจริงจังนะครับ มา ดูแลค่ะ